สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
ฝนที่เข้ามาตกหนักในประเทศไทยในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากพายุค่ะ
แต่เกิดจากมรสุมฝนประจำฤดูที่มีกำลังแรง
เพราะฉะนั้นใครมีแพลนที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
ต้องพักเอาไว้ก่อนค่ะไว้ทำเดือนหน้าดีกว่า
เพราะว่าฝนจะลดลงเราไปตรวจสอบสภาพอากาศกันค่ะ
ภาคเหนือฝนเยอะนะคะร้อยละหกสิบ
ขณะที่ภาคอีสานเช่นเดียวกันค่ะฝนเยอะร้อยละหกสิบ
ภาคกลางอากาศสบายนะคะอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศา
ส่วนภาคตะวันออกฝนเยอะที่สุดนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝนยังคงเยอะอยู่นะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
ในช่วงนี้ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลของเราค่ะ
อุณหภูมิสบายนะคะ สามสิบห้า องศา แต่ฝนยังเยอะอยู่
เพราะฉะนั้นต้องวางแผนก่อนออกจากบ้านกันด้วยค่ะ
ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะมีการปล่อยเต่าพันธุ์หายากลงทะเลนะคะ
แต่ไม่ได้ปล่อยธรรมดาค่ะเพราะว่ามีการติดเครื่องตรวจจับเส้นทางของเต่าด้วย
ซึ่งข้อมูลพวกนี้นะคะจะนำกลับมาพัฒนาเป็นเส้นทาง
ที่จะอนุรักษ์พันธุ์เต่าในสัปดาห์หน้าและต่อต่อไปค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ